แซ่บนัวกันมากมายแบบนี้นะ
โอ้เราก็ต้องไปเติมเต็มความสุขให้เราสบายกายสบายใจกันด้วย
เพราะว่าเชื่อเลยนะว่าช่วงเวลาที่เราเหนื่อยเมื่อยล้ากับการทำงานหรือว่าอากาศร้อนแบบนี้
ถ้าได้ไปนวดตัวให้มันผ่อนคลายสบายแล้วมันจะฟินกันขนาดไหน
แล้วร้านนี้ไม่ธรรมดานะคุณนอกจากนวดเพื่อความผ่อนคลายแล้ว
ยังนวดเพื่อความสวยงามเป็นการสปงสปาได้อีกด้วย

คุณดูบรรยากาศร้านสิคะร่มรื่นทีเดียว

อยู่ตรงถนนสู้สุขเทศบาลเมืองประจวบคีริขัน

สำหรับใครที่อยากจะมาผ่อนคลายความเมื่อยล้า

เพราะทางร้านเขามีบริการนวดแผนไทยและสปาด้วย
นี่ค่ะบรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ
โดยการปรับปรุงบ้านเก่าอายุกว่าห้าสิบปี
มาตกแต่งเป็นร้านนวดนะคะ
ซึ่งใครได้เข้ามาแล้วก็จะเหมือนหลุดโลก
มาอยู่ในบรรยากาศที่เรียกว่าร่มรื่น
สูดอากาศบริสุทธิ์จากธรรมชาติก็ผ่อนคลายปลอดโปร่ง
แล้วเขาก็ยังมีการขออนุญาตให้บริการการนวดอย่างถูกต้องด้วยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยหมู่นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ยชอบมาก
Very good, very good. I like. อะไรนะคะ ไปคายลิ้นก่อนค่ะ
เวริกูธ ชอบมากไงเนี่ย
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติผู้หญิงผู้ชายก็ได้เข้ามารับบริการการนวดกันนะคะ
ซึ่งที่นี่ก็จะมีการนวดทั้งแบบนวดแผนไทยนวดตอกเส้นนวดหน้ายกกระชับ
สำหรับสาวก็มี นวดหน้ายกกระชับเหรอ
ใช่แล้วใช้มือนวดนะใช้มือนวดหน้านะ
แล้วถ้าเป็นผมอะ ใช้ฝ่าเท้า
วดฝาเท้านวดฝ่าเท้าด้วยฝ่าเท้าอ๋อนวดฝ่าเท้าด้วยฝ่าเท้า
แต่ไม่นวดหน้าด้วยฝ่าเท้าแน่นอน ไม่เอา เอาลองดูไหมล่ะ
มากมายหลากหลายการให้บริการแล้วก็ยังมีสครับตัวอบสมุนไพร
สปามือสปาเท้าสารพัดความสวยงามที่เป็นการบำบัดแบบแพทย์แผนไทยด้วยนะคะ
และนอกจากนี้คุณผู้ชมทางร้านเขาก็ยังมีบริการอาหารสำหรับลูกค้าด้วย
จริงมีครบเลยไปแล้วเนี่ยอิ่มท้องด้วยสบายกายสบายอกสบายใจด้วยนะคะ
อยู่ที่ถนนสู้ศึกจังหวัดประจวบคีรีขันร้านเปิดบริการทุกวันเลยนะคะ
ใครไปไม่ถูกหรืออยากจะจองที่เอาไว้ก่อนโทรศัพท์ไปบอกกันได้นะจ๊ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่
หรือจะเข้าไปดูภาพดูข้อมูลต่างทางเฟซบุ๊คกันก่อนก็ได้นะคะ
ถ้าได้สัมผัสแล้วนะรองฟินสุดเนี่ยดูสิ กดจุดนวดศีรษะผ่อนคลายความเมื่อยล้า
ชอบนะดีมากอันนี้ลองกดดูแล้วมันดีขึ้นไหมคะ
ดีค่ะถ้าเกิดมีคนนวดให้คุณจะดีกว่านี้นะคะคุณต้องไปนะคะ
อันนี้นี่จะหลับแล้ว นวดเองหลับเองมีแบบนี้ด้วยเหรอ ได้เลยเนี่ย ช่วยเหลือตัวเองค่ะ
บีบนวดเองแล้วมั้ง หลับเลยเองเลยไม่ต้องพึ่งผู้กองมือปราบอะไรแล้วทั้งสิ้น
ไม่ต้องสาธยายทำดิฉันหลับได้